ส่วนอันนี้ดิ พี่ทำแบบนี้ทำไม
พี่ไปเที่ยวแล้วพี่ทำแบบนี้ทำไม
เชือกที่เขาสารเอาไว้ให้คนไปนั่งถ่ายรูปเล่นแบบนี้
พี่เอาบุหรี่ไปจี้เอาไฟแชคไปลนทำไม

เขาจะหัวล้างข้างแตกไปสิ
นะฮะเขาหัวล้างข้างแตก ไปสินี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห โอ๊ย
คืออีกนิดเดียวจะขาดอยู่แล้วนะฮะ

อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะฮะที่สระบุรี
เอามาโพสต์ไว้ระบุข้อความไว้บอกว่าอันตราย

งดให้บริการจุดเทอเรสนอนชมวิว
เนื่องจากนะฮะเป็นจุดที่มีคนเอาไฟแชคมาลนเชือกนะโอ้โห
อุทยานขอความร่วมมือเลยให้นักท่องเที่ยวนะครับ
ช่วยกันดูแลรักษานะครับเพื่อจะได้มีสถานที่พักผ่อน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวมาใช้อย่างปลอดภัย
นี่แหละฮะส่วนใครที่เป็นคนก่อเหตุ
คุณระวังเอาไว้นะผมเตือนเอาไว้เลย
อุทยานเขากำลังตรวจสอบแล้วเดี๋ยวเขาจะดำเนินคดีกับคุณฮะ

ใครไปนั่งต่อแล้วมันขาดลงมาลงไปหัวกระแทกข้างล่างทำยังไง

ทำอย่างนี้ทำไมผมถึงจัวหัวเลยว่าพี่ทำแบบนี้ทำไม